ไปดูเหตุฆ่ากันตายในวัดหน่อยนะคะคนตายเนี่ยเป็นหลานเจ้าอาวาสวัด
ส่วนคนก่อเหตุคือพระลูกวัดคือฟันคอกันตายตรงนั้นเลย
สาเหตุเขาบอกว่าทนไม่ได้เพราะว่าถูกคนตายที่เป็นหลานเจ้าอาวาสเนี่ย
ด่าทอบุพการีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะ
ในวัดวังก้านเหลืองที่อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ผู้ตายคือในปลิวนะคะหรือว่านายปฏิพาณอายุสี่สิบห้าปี
สภาพศพเนี่ยคือถูกฟันด้วยที่ท้ายทอยหลายแผลเลยนอนตายอยู่หน้าโบสถ์ของวัด
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดก่อนเลย
มีวงจรปิดหน้าวัดตอนสามทุ่มได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกัน
แล้วก็มีเสียงเหมือนมีการใช้อาวุธฟันไปสี่ครั้งลองไปดูคลิปกันหน่อย
จมนี่อย่างไรกูเนี่ยเฮ็ดเรียก โอ้ไม่เอา
ไป บอกไอ้เจ้านี่ มึงจังเว้ย มึงจังเว้ยไอ้เจ้านี่ เราแค่เนี่ย ไอ้
เป็นเสียงเหมือนคนตะโกนด่ากันด้วยความโกรธแค้น

กันน้อยไปแล้ว
วงจรปิดนี้เป็นบ่อแสสำคัญที่ทำให้ตำรวจจับตัวคนร้ายได้เลยนะคะ
เพราะว่าภาพมันไม่เห็นอะไรหรอก

แต่เสียงได้ยินชัดเจนเลยค่ะ

มีใครจำได้บ้างว่าเสียงนี้เป็นเสียงใคร
เจ้าอาวาสก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปถามก่อนนะ
ไปถามพระเด่นจิตบันเทิงวัยห้าสิบเจ็ดปี
เด่นนี่ใช่เสียงของพระเด่นไหม
เด่นก็บอกว่าใช่ครับท่าน
เจ้าอาวาสก็เลยบอกงั้นมาศึกแล้วไปมอบตัวซะ
นี่คือพระเด่นนะคะพระเด่นในวัยห้าสิบเจ็ดปี
ตำรวจก็เลยคุมตัวนายเด่นนี่หลังจากที่ศึกแล้ว
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเลยแล้วก็ถามว่า
มันเกิดอะไรขึ้นอะอยู่ในสมณเพศแล้วมันมันมีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
ถึงทำให้ต้องฟันกันตายขนาดนี้
เด่นบอกว่าก่อนเกิดเหตุที่วัดมีการเตรียมงานรับผ้าป่า
เอ่ยชาวบ้านเอ่ยก็พากันติดทงรอบบริเวณวัด
ทีนี้ช่วงเย็นในปลิวคนตายอะค่ะ
เมาแอมาเลยแล้วก็เดินเข้ามาในวัด
พระลูกวัดอีกคนก็เลยบอกว่าเอาให้ปิดไฟภายในวัดซะ
ดวงไหนไม่ได้ใช้ก็ปิดไฟแล้วก็เดินกันออกไป
จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ในเด่นเดินไปพอดี
ปลิวก็ตะโกนด่าพ่อด่าแม่เขา
เขาบอกด้วยความโมโหเลยเอามีดพระฟันในปลิวไปหนึ่งครั้ง
แล้วก็เอาไปโยนทิ้งไว้ที่แถวแคร่ในวัด
จากนั้นก็เดินเข้าไปกราบพระประธานในกุฏิ

อยากจะขอโทษครอบครัวเขาไหม
อยากจะไปไหว้ขอขมาศพหรือเปล่า
พระเด่นตอบว่าอะไร

ก็บ่มันยาง เออโมโหก็สะบัดมีดไปแบบว่าอัน คือยังเฮาไล่ไกลไล่ ก็เลยโมโหใช่ไหมคะ
ชัดเจนนะคะไม่ขอโทษและไม่ไปขอขมาศพด้วย

ปลิวชอบเมาแล้วโวยวายมาอารวาสด่า

พระลูกวัดก็บอกว่าเย็นเมื่อวานเนี่ยได้ยินเสียงในปลิวโวยวายอยู่เหมือนกันแหละ

พระเด่นหรืออดีตพระเด่นเนี่ย
เป็นคนก่อเหตุฟันในปลิวซะตายเลย

ก็บวชอยู่ที่วัดมาสามพันศาแล้ว

แล้วก็เข้ามาขโมยของในกุฏิของ
ในเด่นนี่แหละ ก็นี่แหละบุปการีนี่แหละโยม เป็นเพราะคำด่าเขาแล้วก็ชอบไปขโมยกินของเขาอยู่ในตู้เย็นเพราะว่าหมู เป็นเพราะคำด่า
แล้วก็หมูเขาซื้อมาไว้ในตู้เย็นก็เอาเขาไปกินหมด เขาก็ เขาครั้งหนึ่งสองครั้งเขาก็ไม่ว่ามันนี่มันไม่ใช่ครั้งหนึ่งสองครั้งแล้วมัน หลายครั้งแล้วน่ะ แล้วก็ด่าเขาเวลาไม่มีกิน

พาไปให้ก็ด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขาอย่างเงี้ย

ไม่ว่าใครโยมเล่นบุปการีกัน

แต่พออยู่ในสมณเพศหลายคนก็มองว่า
อาจจะมีขันติอาจจะอดทนอาจจะปล่อยวางได้หรือเปล่า
แต่วินาทีที่ก่อเหตุฆ่าคนตายก็คืออาบัติประราชิกไปแล้วนะคะ

ครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดวังก้านเหลืองนั่นแหละค่ะ

ซึ่งพี่ชายคนตายก็ยอมรับว่าน้องเป็นคนก้าวร้าว
ถ้าเมาด้วยแล้วนะหนักข้อเลย

ครอบครัวนี่กระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง
เพราะน้องคนนี้แหละไม่มีใครอยากจะอยู่ด้วย

โกรธไหมที่น้องชายถูกฆ่าจนตายก็โกรธแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
นิสัยบอกเลยว่านิสัยไม่ดีบอกไม่ค่อยฟัง
ก็รู้สึกเสียใจอยู่แต่ว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นแล้ว
ก็อยากจะให้ลูกเขานั่นแหละมาตัดสินใจเอง
ว่าจะเอายังไงลูกกับน้องสาวคนที่
มันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่า มันก็ต้องตั้งสติ
เรื่องที่มันเกิดแล้ว ก็มีแต่การเยียวยากันไป
คุยกับเจ้าของร้านของชำที่
ก็น่าจะเป็นคนที่ขายเหล้าให้ในปลิวเป็นคนสุดท้าย
ค่ะเพราะว่าตอนนี้คงไม่มีโอกาสกลับมาซื้อเหล้าอีกแล้วนะคะ
บอกว่าจริงปกติในปลิวเวลาไม่กินเหล้าก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่ง
เป็นคนดีนิสัยดีคนหนึ่งเลยนะแต่พอกินเหล้าปุ๊บ
เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยจริงจริงเมื่อเช้าในปลิวมาซื้อเหล้าไป
หนึ่งขวดเมื่อวานตอนเช้าอะก็เตือนแล้วนะบอกเออ
เผาบ้างเหอะปลิวเอ้ยเรื่องดื่มเหล้าอะปลิวก็ตอบรับแบบปกติอะ
ตอบเออเออเออส่งส่งไปเหมือนทุกทีอะนะคะ
แล้วสุดท้ายก็ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
เรื่องคดีค่ะตำรวจสพบ้านค่ายแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาพกพาอาวุธมีดกับนายเด่นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ